นนทบุรีผู้ชายคนนี้ครับถูกซุ่มยิงสิบนัดนะครับ
ตัวเขานะฮะตกไปเสียชีวิตอยู่ในร่องคันนาครับนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
ตรงนั้นแหละฮะที่คนมุงกันอยู่ ตำรวจรับแจ้งบอกว่ามีผู้เสียชีวิตในร่องคันนานะครับ ค่ะ
หมู่สี่ตะบนราชนิยมอำเภอไซน้อยจังหวัดนนทบุรีครับ
ก็เลยประสานนะครับแพทย์จากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ไปตรวจสอบ
ที่เกิดเหตุนะครับเป็นทุ่งนาริมถนนเจริญพัฒนา
พบจักรยานยนต์คาวาซากิสีน้ำเงินไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนนะครับ
ล้มอยู่ข้างทางใกล้กันพบศพนายบุญส่งอายุสี่สิบสาม
เป็นคนไซน้อยนะครับแต่มาอยู่กับเมียนะฮะ
ที่ อำเภอลาดบัวหลวงพระนครศรีอยุธยานะครับ
ก็พื้นที่ติดกันนั่นแหละฮะ คือเขาเนี่ยนะครับ
เสียชีวิตอยู่ในร่องน้ำสวมเสื้อยืดกางเกงขาสั้น
แล้วก็สวมสร้อยคอทองคำน้ำหนักห้าบาทพระเลี่ยมทองด้วย
ของมีค่าไม่หาย แพทย์ชนสูตรนะครับ
เบื้องต้นนะครับพบรอยกระสุนทั่วตัวตรงไหนบ้าง
หัวท้องแขนซ้ายกกหูนะครับขาซ้ายแล้วก็หลังรวมเก้านัด
นอกจากนี้นะครับยังพบปืนแล้วก็กระสุนอีกสิบสี่นัด
ที่เอวของผู้ตายและมีเงินสดอีกห้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยบาท
แล้วก็ปลอกกระสุนปืนขนาด สิบเอ็ด มิลลิเมตรและ เก้า มิลลิเมตรอีก สาม ปลอก

นางสาวเบนเจวันอายุสามสิบเจ็ดคนนี้เป็นเมียของผู้เสียชีวิต
เล่าบอกว่าโอ้สามีไม่เคยมีปัญหากับใคร
ค่ะ อืม วันวันเลี้ยงไก่อยู่กับบ้านอะ นะช่วงเย็นของเมื่อวานนี้เนี่ย
สามีนะครับเอาขนมไปฝากแม่ที่บ้านล่าสุดคุยกันตีสี่ครึ่ง
ถามว่านะฮะจะกลับมาบ้านไหมนะครับเตรียมตัวจะให้ลูกไปโรงเรียน
ทันหรือเปล่าเนี่ยสามีบอกทันทันทันเธอนะจนหกนาฬิกายี่สิบนาทีครับ
ส่งรูปไปให้ทางไลน์เอ๊ะทำไมสามีไม่อ่านล่ะทีนี้
ย้อนกลับมาอีก เพราะว่าหนูไปขายของตีสี่
แล้วเขาว่าจะต้องกลับไปเรียกลูกตีห้าครึ่งเพื่อให้ลูกแต่งตัวไปโรงเรียน
เขาไปส่งลูกหน้าที่ไปส่งลูกเขาเป็นคนเรียกลูกให้ลุกแต่งตัว
แต่หนูไปส่งลูกขึ้นรถหนูเพราะตีห้าครึ่งหนูต้องย้อนกลับมาอีก
อืมแล้วทีเนี้ยตีสี่ครึ่งเขาโทรหาหนูว่าให้กลับมาเรียกลูกได้เปล่าทานเปล่า
หนูก็บอกว่าทัน เดี๋ยวเดี๋ยวตีสี่ครึ่งใช่ไหม ตอนตีสี่ครึ่ง
หลังสุดที่ติดต่อกันตีสี่ครึ่งตีสี่ครึ่งหนูคุยกับเขาอยู่
เขาบอกไหมคะว่าจะไปไหนตอน เขาบอกว่าเล่นไฮโล แล้วเขาก็ถ่ายรูป
ตอนนี้ตำรวจทำงานอยู่นะครับ
เพื่อจะติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีครับ ค่ะ